คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์อยู่นะครับ
เดี๋ยวไปดูเลยนะฮะ เข้ามาช่วยทั้งช่วยทั้งคนเจ็บและ ช่วยกระทืบคนคนที่มาก่อเหตุเพราะจังหวะว่าทุกคนก็ยังอยู่กันเยอะแยะเลยทั้งกาดทั้งมวลชน ยังอยู่ยังอยู่ใช่ครับแล้วซึ่งลักษณะของระเบิดก็เป็น ไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่เดาพี่พี่พี่ไม่สามารถสรุปได้นะต้องต้องบอกตรงว่าไม่สามารถสรุปได้ ว่าส่วนตัวหรือว่าหรือว่าการเมือง ก็ แล้วตอนนี้ที่มีบาดเจ็บบ้างมีมีใครบาดเจ็บ
จากการชุลมุนช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันของบรรดากาศก็อาจจะโดนกระทืบโดนอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขยายวงไปหน่อยนะครับ ขยับพี่ครับโทษนะครับโทษนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขยับอีกครับ

เสียงระเบิดขึ้นมาก่อนเลยหนึ่งลูกนะฮะ
อย่างที่บอกไปบอกไปแล้วว่า
มาดังมาสองนัดครับผมแล้วก็มีผู้บาดเจ็บผู้บาดเจ็บก็จะ
เป็นคนถูกยิงกับคนที่ก่อเหตุซึ่งคนที่ก่อเหตุบาดเจ็บนี่ก็คือจาก
การโดนประชาธรรมจากเพื่อนๆกาดที่เขาทำงานอยู่ด้วยกัน
สามารถแบบจับไว้ได้ทันทีนี้ไม่หนีออกนอกพื้นที่ไม่ทันก็เลยโดนประชาธรรมซะประมาณนั้น
คือตอนนี้เรื่องสถานการณ์หรือเป็นมองว่าเป็นการเมือง
ส่วนตัวยังสรุปไม่ได้เลยนะฮะแต่เพราะจังหวัดอย่าง
บอกไปว่ามันมาเกิดในม็อบเราจะไปคาดว่ามีผู้ก่อเหตุ
สร้างสถานการณ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือจะเป็นเรื่องของ
ส่วนตัวก็ไม่รู้เพราะเด็กที่บาดเจ็บก็เป็นเด็ก
ชีวะเหมือนกันก็เลยยังเลยเลยสรุปไม่ได้ยังสรุป
ไม่ได้ว่าเป็นส่วนตัวหรือว่าการเมืองครับผมยังสรุป
หลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุเนี่ยคาดว่าอาวุธเนี่ย
ที่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้เนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่
เท่าที่สังเกตก็จะมีไป๊บอมนะฮะทำจากพ่อวีซีหกหกหุ่น
เข้าไปสี่หกขุนแล้วก็มีหัวกระสุนซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่า
มันเป็นขนาดเท่าไหร่แต่รู้สึกมันเล็กน่าจะประมาณสอง
สองประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็มีเศษของท่อวีซี
ซึ่งเป็นไปบอมซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจก็ได้เข้ามาพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับ ไปพระรามเก้าคนหนึ่ง อืม ใช่ค่ะวิ่งไปเอารถเมื่อกี้รถจอดตรงนู้นวิ่ง จอดรถค้างไว้ใช่ค่ะ ไปพระรามเก้าคนหนึ่ง ชีวิตนักข่าวไม่ใช่เหรอครับ ชีวิตนักข่าว ครับผมผมเคยเจอพี่ นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานนะฮะ ได้ลงพื้นที่มาแล้วนะครับ มาเก็บหลักฐาน ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นนะฮะ คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์เมื่อ